หลายคนบอกว่าตั้งแต่เกิดเรื่องเกิดราวข่าวร้ายกับคุณแตงโมมา
ไม่มีสื่อไหนเลยที่ได้พูดคุยหรือว่าสัมภาษณ์กับคุณเบิร์ตนั่นเอง
เพราะว่าคุณเบิร์ตเองเขาตั้งใจเลยว่าไม่ขอออกสื่อนะคะคุณผู้ชม
เราก็ได้แต่ติดตามความเคลื่อนไหวความเป็นไปมาจากการบอกเล่าของเพื่อนคุณแตงโม
รวมไปถึงติดตามผ่านทางอินสตราแกรมส่วนตัวเท่านั้นนะคะ
ล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะคุณเบิร์ตออกมาโพสต์คลิปใหม่
ขณะที่กำลังนั่งเล่นดนตรีอยู่กับกลุ่มเพื่อนค่ะ
ที่เราบอกว่าเป็นคลิปใหม่ก็เป็นเพราะว่าเป็นคลิปที่ถูกถ่ายไว้เป็นสีขาวดำนี้นะคะ
แล้วก็การเล่นดนตรีครั้งนี้เป็นการส่งความรู้สึกไปถึงคุณแตงโมค่ะ
เพราะว่าในคลิปเนี่ยมันจะมีจังหวะที่ถ่ายให้เห็นภาพของแตงโมวางอยู่ข้างด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราไปฟังบางช่วงบางตอนของคลิปนี้กันหน่อยนะคะ
นี่แหละค่ะก็ร้องเพลงให้ฟังแล้วก็มีรูปของคุณแตงโมด้วยนะคะ
เป็นคลิปที่เราได้เห็นสีหน้าของคุณเบิร์ตรวมไปถึงการออกมาใช้ชีวิตครั้งแรกหลังจากที่เกิดข่าวร้ายขึ้นค่ะ
คุณเบิร์ตยังคงความสบายสวมเสื้อยืดกางเกงขายาวแล้วก็ใส่หมวกนะคะตามสไตล์ของเขาเลย
ซึ่งในขณะที่กำลังเล่นดนตรีค่ะคุณเบิร์ตก็ดูจริงจังแล้วก็ตั้งใจมาก
ถึงแม้ว่าเขาเองจะไม่ได้เป็นคนร้องเพลงนี้แต่ทุกคีย์ที่คุณเบิร์ตดีดกีต้าเชื่อเลยว่าตั้งใจมอบให้กับคุณแตงโมจริงๆนะคะ
และในช่วงท้ายของเพลงค่ะตอนที่เล่นจบแล้วนะคะคุณเบิร์ตก็ยังปรบมือไปพร้อมกับเพื่อน
เราได้เห็นคุณเบิร์ตกลับมามีรอยยิ้มอีกครั้งด้วยนะคะรู้เลยว่าเป็นการทำเพื่อคนที่รักจริงๆแล้วก็ อยากจะให้คุณแตงโมมีความสุขนะฮะ
ซึ่งทั้งแฟนคลับของคุณแตงโมรวมไปถึงคุณเบิร์ตเองก็เข้ามาส่งกำลังใจให้เหมือนเช่นเคยนะคะ
ทุกคนก็พูดไปเหมือนกันนะคะบอกว่าอยากให้คุณเบิร์ตเข้มแข็งกับเรื่องนี้แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคุณเบิร์ตในทุกๆเรื่องในอนาคตด้วยนะคะ
ใช่นะคะก็กำลังใจดีนะคะคุณเบิร์ต

มีเพื่อนๆนะคะ ก็อยู่เป็นให้กำลังใจกันมีการเล่นดนตรีนะคะ เพื่อระลึกถึงคุณแตงโม ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นนะคะ

เพราะว่าแตงโมเขาชอบร้องเพลงที่บอกไปนะคะ